ดูคดีนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องหาหลักฐานเพิ่มเติมแล้ว
กรณีการเสียชีวิตของสาวโรงงานคนหนึ่ง
แล้วก็เสียชีวิตในลักษณะเหมือนถูกฆ่าเปลือย
โยนทิ้งน้ำโยนทิ้งคลอง
ปรากฏว่าในคดีนี้อย่างที่บอกไปหาหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วไปเจอเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิด
หลังจากที่ผู้หญิงคนนี้เลิกงาน
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากที่ทำงาน
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะจากกล้องวงจรปิดของโรงงานแห่งนี้
ซึ่งเป็นที่ทำงานของผู้ตายนะครับ
ผู้ตายก็คือนางสาววราพรอิ่มอาหารหรือว่าพรนะฮะ
เดินออกมากับกลุ่มเพื่อน
จากนั้นก็เป็นภาพที่ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ของตัวเอง
ออกจากโรงงานไปตอนประมาณสองทุ่มสิบแปดนาทีนะครับ
ซึ่งจริงแล้วเหตุการณ์หายไปของนางสาววราพรเนี่ย
ตัวสามีเป็นคนออกตามหาตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมใช่ไหม
เพราะว่าภรรยาออกไปทำงานตามปกติ
และจริงสองทุ่มกว่าจะต้องถึงบ้าน
แต่ปรากฏว่า๓ทุ่มสี่ทุ่มของวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม

ก็เลยแจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจออกตามหา
จนกระทั่งไปพบรถจักรยานยนต์ของภรรยา
อยู่ริมทางมันล้มอยู่นะครับ

และกลายเป็นว่าเมื่อวานนี้ในช่วงเช้า
มีการพยายามค้นหาตัวของนางสาววราพร
เป็นศพจมอยู่ในคลอง
แล้วก็เสียชีวิตในลักษณะเปลือยกายนะครับ
ขณะที่ภรรยาของเพื่อนร่วมงานผู้ตายให้ข้อมูล
บอกว่าสามีของเธอเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง

เห็นนางสาววราพรขี่รถจักรยานยนต์แซงรถเขาไป
แล้วก็มีรถกระบะสีดำ
ซึ่งไม่ใช่รถในพื้นที่นะ
เพราะไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน

ใกล้จุดที่พบศพนั่นแหละครับ

ช่วงจังหวะที่นางสาววราพรเนี่ย
ขี่ผ่านรถยนต์คันดังกล่าวรถกระบะคันดังกล่าว

ได้ขับตามรถผู้ตายไปด้วย
แต่ว่าจุดตรงนั้นมันหลุดกล้องไป

แล้วมันไม่มีกล้องตัวอื่นจับภาพได้อีกไงคุณ

ก็ทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
หลังจากที่รถกระบะดำคันนี้
ขับตามรถของผู้ตายไปนะฮะ
ขับรถออกมาจากโรงงานไล่กันมา
แล้วก็ผู้ตายเขาขับแซงขึ้นมา
แล้วก็แฟนก็เห็นมีรถเก่งหนึ่งคัน
แล้วก็รถกระบะไม่แน่ใจน่าจะสี่ประตู
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์สองคันค่ะ
ก็เห็นแค่นั้นแล้วแฟนเขาก็หันกลับ

ผู้ตายใช้ใช่ไหมเพราะว่าผู้ตายเขาเลยมาอีก
ก็คือว่าเห็นแค่นั้นแต่ส่วนที่ว่าจะตามไปตรงไหนอะไร ไม่รู้แล้วค่ะ

ข้อมูลจากทางพยานเนี่ยนะฮะ

เรื่องของการพบเจอรถกระบะคันสีดำ
ซึ่งไม่น่าจะใช่รถในพื้นที่จอดดักรออยู่
ก็กลายเป็นข้อมูลที่ตำรวจต้องรวบรวมหลักฐานนะครับ
อกจากนี้แม่บ้านของโรงงานที่ผู้ตายทำงานอยู่ด้วย
ยังให้ข้อมูลอีกนะครับว่าประมาณสองอาทิตย์ก่อน
เคยเห็นผู้ตายมีปัญหาทะเลาะถกเถียงกับพนักงานหญิง

แต่ก็ไม่รู้เรื่องของจำนวนเงินนั้นนะครับ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากพยานบุคคลนะครับ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องไปดูพยานหลักฐาน
ในพื้นที่จุดที่พบศพกันอีกครั้งนะครับ
เพราะว่ามันมีสิ่งที่ต้องค้นหาอยู่
นั่นก็คือสร้อยคอทองคำหนึ่งบาท
แล้วก็โทรศัพท์มือถือของผู้ตายเนี่ย
ที่ทางสามีบอกว่าผู้ตายก็ทั้งใส่ติดตัว
แล้วก็มือถือก็อยู่ที่ผู้ตายอยู่แล้วล่ะ

เพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนที่ตำรวจไปเจอจุดตรงนี้นะครับ
ก็มาพบมาเจอจุดที่มีลักษณะเหมือนการเผาอะไรสักอย่าง

อาจจะเป็นการเผาเสื้อผ้าผู้ตายหรือไม่
แล้วก็เจอจี้รูปหัวใจตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ทีนี้ยังต้องหาสร้อยทองคำหนึ่งบาทและโทรศัพท์มือถือ
ก็เลยมีการประสานหน่วยประดาน้ำหกนายมาลงตรงคลองนี้นะฮะ

และน้ำมันลึกสามเมตรคุณ น้ำลึกสามเมตร
ลงไปไม่พบไม่เจอหลักฐานอะไรเพิ่มเติม
สร้อยคอทองคำหนึ่งบาทโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
ซึ่งตอนแรกคาดว่าจะจมน้ำจมท่าอยู่เนี่ยปรากฏว่าไม่เจอครับ
ไม่เจอก็เลยยกเลิกการค้นหานะครับแล้วก็น้ำค่อนข้างไหลเชี่ยว

ยกเลิกการค้นหาก่อนนะครับทีนี้พอตรวจสอบบริเวณโดยรอบตำรวจ
พบรอยเลือดบริเวณทางลงตรงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งคาดว่าเป็นจุดลากศพลงไปทิ้งหรือจุดทิ้งศพตรงนี้นะฮะ
ตำรวจ ตั้งสาเหตุของการตายครั้งนี้นะครับ

คือการฆาตกรรมแน่แหละแต่เป็นสองประเด็นคือหนึ่ง ฆาตกรรมเพื่อชิงทรัพย์
กับสองเรื่องของปัญหาส่วนตัวนะครับ
ซึ่งตำรวจบอกว่าขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งในการรวบรวมพยานหลักฐาน
รอผลชนะสูตรจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต

ถึงจะเร่งไล่ล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ